ช่วงนี้พาไปก่อนดีกว่าพาไปดูอีกหนึ่งความน่ารัก
เป็นคู่รักต่างสายพันธุ์ของแม่ลิงกับลูกแมวค่ะ
ที่จังหวัดตากค่ะบอกเลยว่าน่ารักมากจริง
เดี๋ยวไปดูกันก่อน ใช่ ลูกลิงกับแม่แมว
ลูกลิงที่ไหนล่ะแม่ลิงกับลูกแมว
นี่คือนี่คือ นี่คือแม่แมว แม่แม่ เอาใหม่ จูนจู

แม่ลิงแม่ลิงตัวนี้แม่ลิง อ่า ลูกแมววัด
เดี๋ยวได้เจอลูกแมวแต่ตอนนี้มันทำอะไรอยู่
นี่คือเจ้าจ๋อแม่ลิงวัยเจ็ดขวบเจ็ดปีนี่แหละค่ะ
ทุกวันเนี่ยเขาก็จะมาทำแบบนี้นั่งเฝ้านอนเฝ้าบริเวณบันไดวัด
สุนทริกาวาสหรือว่าวัดป่าใหม่นะคะ
เทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
เพื่อรอพบกับเจ้าลายโก้ง
เจ้าหลายกล้องคือนี่ลูกแมววัดวัยหนึ่งเดือน

นี่ค่ะตัวนี้ชื่อเจ้าลายโก้ง
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าลิงเห็นเจ้าลายโก้ง
เมื่อไหร่ก็จะคว้ามับเข้าแบบกอดทันทีเลย
อันนี้ อันนี้คือล็อกคอหรืออะไรคะคุณ Ja.

ดูเอ็นดูตอนแรกตกใจนึกว่าลักพาตัวแล้วแบบ

นี่ขึ้นไปบนกระแพงแล้วนะอีกนิดนึงขึ้นเสาไฟฟ้า
เดี๋ยว มันจะคล้ายหนังเรื่องเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรคะ
นี่แหละพอเห็นไหมพอเขาคว้าลูกแมวมาได้เนี่ยเขาก็จะกอดไว้แนบอกไม่ห่างเลย
มีพาไปอาบแดดนั่งเล่นชิวบนกำแพงด้วยนะ
ลูกแมวก็ไม่รู้เรื่องคุณก็ร้องใหญ่เลย
พอมีคนตามเข้าไปดูเนี่ยเจ้าจ๋อเขาก็สูญเสียความเป็นส่วนตัวเนาะ
ก็เลยคาบแมวหนีค่ะหนีขึ้นไปขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะคะ
แล้วก็ลูบหัวไซส์หาเห็บให้หาอะไรให้ลูกแมวนะคะ
เป็นภาพที่น่ารักน่าเอ็นดูนะเราเห็นแบบนี้เป็นความรักต่างสายพันธุ์นะคะ
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยเขาบอกว่าความจริงแล้วลูกแมวตัวนี้เนี่ยมีแม่
แม่เขามีสมาชิกที่เกิดจากคลอกเดียวกันรวมทั้งหมดห้าตัวนะ
ไม่ใช่มีแค่เจ้าลายโก้งตัวเดียวนะคะแต่เจ้าจ๋อเนี่ยเขาสนใจอยู่ตัวเดียว
ก็คือเจ้าลายโก้งนี่แหละเห็นไม่ได้เลยก็จะฉกไปเลี้ยงอยู่นี่แหละค่ะ
โอ้โหเลือกไปทันทีเลยนะอาจจะชอบที่ไลน์มาหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นได้นะคะ
พอดีมันชอบมาขโมยลูกแมว เอาไปเลี้ยงวันสองวันวันสองวันเนาะ
ทางเราก็กลัวแมวมันจะตายก็ให้เนรไล่เอาอะไรไล่มันเนี่ย
เผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวมาเอาอีกแล้วเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มาเอาตลอดเลย
นนหิ้วมาอีกแล้ว สองตัวสามตัวแล้วก็เอาทีไรก็เอาแต่ตัวเนี้ยตัวเดิมไม่เอา
แมวมีลูกแมวมีห้าตัวก็จะเอาแต่ตัวนี้ตลอดเลย
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแม่มันก็
แมวก็ตามหาลิงก็เอาหนี ต่างคนต่างหาต่างคนต่างหนีไป
ท่านเจ้าอาวาสบอกต่างคนต่างหาต่างคนต่างหนีไป
หาเกิดไงแม่แมวมันเลยตามหา
ดีเรื่องแย่งลูกกันอีก ช่วงนี้ช่วงนี้มีคดี ลำบากเจ้าอาวาสไปอีก เออดูซิว่าเจ้าลิงเอ้ยเจ้าลูกแมวเนี่ย
สารจังเลยคือท่านเจ้าอาวาสเขาก็บอกว่าเออก็เป็นห่วงลูกแมวค่ะ
แต่ว่าก็เมตตาเจ้าจ๋อเหมือนกันนะคะก็เล่นตื้อซะทุกวันขนาด
ตื้อไม่ห่างเลยก็อยากจะได้พบได้กอดลูกแมวสุดน่ารักตัวนี้เท่านั้นเอง
สุดท้ายก็ต้องพาเจ้าลายโก้งตัวน้อยมาพบเจ้าจ๋อให้หายคิดถึงอยู่
ทุกวันแหละเรียกว่าแบ่งปันความรักให้กันแล้วกัน
ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ต่างสายพันธุ์กันก็ตาม

เพราะตอนที่มันไปนั่งรอ
นั่งรอแบบเขียพื้นรออย่างนี้

เหมือนคุณแม่เวลาไปนั่งรอลูกไปรับลูกตอนอนุบาล
คุณเคยมีอารมณ์เรียนอนุบาลด้วยเหรอ?
ก็เคยเรียนครับผมก็ไม่ได้เกิดมาแล้วโตเลย

เกิดมาแล้วแก่เลย ดิฉันชอบจังเลย